คุณผู้ชมคะมาดูคลิปคลิปนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์เอาไว้เมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รถสี่ล้อแดงเป็นรถรับจ้างอะนะคะขับปาดหน้ารถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง
แล้วก็มีลักษณะที่ว่าอยู่ดีก็คว้ามีดออกมาแล้วก็แกว่งไปแกว่งมา
เหมือนกับขู่คนที่เขาขับรถเก่งด้วยอะเขาก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะคะนี่
รถเก่งสีขาวใช่ค่ะเขาตามกันไปแล้วเหมือนกับมันเบียดปาดหน้ากันอะไรแบบเนี้ย
อ่า แล้วก็ไม่พอใจกันครับเขาโพสต์เอาไว้เขาเล่าให้ฟังค่ะว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนด้านนอกคู่เมืองเชียงใหม่ขับผ่านหน้าโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ขวาไปทางประตูช้างเผือกรถสี่ล้อแดงเนี่ยเขาบอกทะเบียนมาเลยนะ
ทะเบียนสามศูนย์ขีดห้าห้าแปดแปดเชียงใหม่ขับปาดหน้าอืม
รถเก๋งสีขาวเขาเลยบีบแตรเพื่อส่งสัญญาณเตือน
แล้วก็ขับแซงไปตามปกติ แต่คนขับรถสี่ล้อแดงรับจ้างโมโห ครับ
คาดว่าน่าจะโมโห ขับรถเร่งเลยตามไปเลย
แล้วก็มีมีดดาบเนี่ยค่ะชูออกมาแกว่งอยู่นอกรถ
อืมเนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นมีดชัดเลยเหมือนกับคมคู่
อ่าแต่สุดท้ายคลิปเนี้ยเขาลบออกไปแล้วนะคะครับ
ลบจากการโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
เขาตรวจสอบกล้องวงจรปิด เลขทะบงทะเบียนอะไรชัดเจน
ก็เลยรู้แล้วว่าคนขับรถสี่ล้อแดงคันนี้ชื่อว่านายสนนิยมรัฐอายุหกสิบเก้าปี
ก็เรียกตัวมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำนะคะ ในสนบอกว่าเขาอะ
ขับรถมาถึงที่แจ่งหัวรินก็เลี้ยวเข้าสู่ถนนมณีนพรัฐ
แต่รถเก๋งคันนี้ ขับมาจากถนนบุญเรืองฤทธิ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนมณีนพรัฐปาดหน้าเขาตั้งสามครั้งแน่
แล้วก็เหยียบเบรกเหมือนกับว่าจะให้รถที่เขาขับตามหลังมาชนท้าย
อืมเขาก็เลยโมโหหยิบมีดดาบที่พกไว้
ในเบาะนั่งที่อยู่ในรถออกมาข่มขู่ค่ะ
มาทางนี้ผมก็อยู่เลนกลาง แล้วเขาปาดออกมานี่เลย
ค่อมมานี่แล้วก็มาปาดหน้าผม ปาดกี่รอบคะ สามรอบอะ ปาดสามรอบ
แล้วเราทำไมถึงต้องเอามีดมาทำไมเขาไม่บีบแต่ให้เขาจอดนะคะ ก็เบรก
ให้ผมจะชนท้ายน่ะเบรกให้ผมชนท้ายอะอ๋อหมายถึงเขาเบรกให้
อแล้วเป็นคุณคุณจดมีอารมณ์ไหมนั่นน่ะ ไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิงหรอกผู้หญิงเขาไม่ทำนิสัยอย่างนั้นเชื่อผมนี่
ไอ้คนที่แจ้งนี่มันแจ้งเอาผู้หญิงแจ้ง
แต่ผู้หญิงเขาไม่ทำนิสัยอย่างนี้แน่นอนเลย คิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงเขา
ใช่ผู้หญิงครับไม่ใช่ผู้หญิง ที่ลุงโมโหคือปาดหน้าไม่เท่าไห
แต่คือเบรกให้ชนเบรกให้ชนท้ายครับสามครั้งอะ มันแกล้งเราเลยใช่ไหมครับ
แกล้งครับแกล้งชัดชัดเลย อืมคนที่โพสต์คลิปเนี่ย
บอกว่าคนขับเป็นผู้หญิง ใช่ค่ะในสนบอกว่าไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ผู้หญิงแน่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ขับแบบนี้หรอก
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงจริงเขาก็จะไม่เอามีดดาบอะไรมาแกว่งขู่อะไรแบบนี้หรอก
คือเขายืนยันว่าต้องเป็นผู้ชาย แต่จากมุมของกล้องเนี่ย ใช่
คนขับรถสี่ล้อแดงเนี่ยบอกว่าถูกปาดหน้าสาม สามครั้ง
ปาดหน้าสามครั้งแต่ตรงช่วงโค้งมันก็โค้งเดียวใช่ไหม
เขาก็ไปเจอกันที่ไหนมาก่อนก็ไม่น่าเนี่ย นั่นน่ะสิเนี่ยมาเจอกันตรงเนี้ยค่ะ
รถนี้เขาโค้งขวามาปุ๊บ ใช่เขาบอกรถเก๋งอะปาดหน้าเขาสามครั้ง
อันนี้เราเห็นอะครั้งหนึ่งอย่างงี้ อ่าแต่เก๋งขาวเนี่ยบอกว่าก็สี่ล้อแดงเนี่ย
ปาดหน้าเขาก่อนเขาก็บีบแรนแล้วแซงไปแต่ตรงเนี้ยในสนบอกว่า
เก๋งขาวเนี่ยพยายามเหมือนกับ แล้วก็ ขับช้า แล้วก็จะเบรกเหมือนให้เขาชนท้ายอะไรแบบเนี้ย
ก็เลยต้องยกอ่าเอามีดดาบออกมาขู่ อืม อืมเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนแกล้ง เนี่ยค่ะ
แต่สุดท้ายในสนก็บอกว่าก็ยอมรับผิดขอโทษต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็พร้อมที่จะดำเนินคดีแล้วก็ถูกลงโทษตามกฎหมายนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
ก็เลยบอกว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในสนสองข้อหาค่ะ
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรพกมีดไว้ในรถอะ ครับ
นะคะ ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
อันนี้อีกหนึ่งข้อหานะคะทีนี้ค่ะทางด้านของประธานสหกรณ์นครลานนา
เดินรถจำกัดก็คือผู้บริหารของรถสี่ล้อแดงอะ
นายบุญเนียมบุญธาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุก็เรียกตัวในสนมา
เพื่อว่ากล่าวตักเตือนนะคะว่าเป็นรถสาธารณะ
ไม่ควรทำตัวแบบนี้แต่ว่าในสนเนี่ย
ก็ขับรถสี่ล้อแดงมาหลายสิบปีปกติก็ไม่เคยสร้างปัญหา
ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนแต่ก็มีนิสัยที่เป็นคนโผงผางจริง
แต่เขาก็บอกว่าพอได้รับแจ้งจากประชาชนว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ตรวจสอบให้ติดตามตัวในสนมาว่ากล่าวตักเตือนแล้ว
ซึ่งในสนก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงก็ว่ากล่าวไปแล้วว่ามันไม่เหมาะสม
แต่ก็ยังไม่ได้ลงโทษรุนแรงถึงขั้นให้พ้นสภาพสมาชิกนะคะ
ส่วนการดำเนินการในส่วนของตำรวจก็ว่ากันไปทางสหกรณ์บอกว่าทางสหกรณ์มีหน้าที่ในการควบคุมดูแล
เน้นย้ำกำชับเรื่องมาตรฐานเรื่องมารยาทในการให้บริการอยู่แล้ว
เรื่องทางคดีก็ให้ตำรวจเขาว่าไปบอกแบบนี้นะคะ